มหาสารคามเนี่ยนะคะสามีเนี่ยหึงโหด
จดทะเบียนสมรสกับภรรยาที่อายุน้อยกว่าได้สองเดือน
ตัดสินใจบีบคอจนภรรยาเสียชีวิต
หลังจากนั้นเอาผ้าห่อศพไว้แล้วก็เปิดแอร์ให้เย็น
ส่วนตัวเองหนีมาค่ะจากมหาสารคามหนีมาที่กรุงเทพ
แล้ววันก่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้
เขาก็ขอโทษนะยอมรับผิดแล้วบอกด้วยบอกว่าเดี๋ยวจะบวชให้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบสอง สิงหาคมค่ะ
นายอิทธิพลวรพระอินทร์อายุห้าสิบสองปีที่เป็นผู้ต้องหาก่อเหตุฆ่าภรรยา
คือนางสาวสกาวเดือนชาญศึกอายุยี่สิบเจ็ดปี
ก่อเหตุที่บ้านพัก แล้วก็ถูกตำรวจชุดสืบสวนภาคสี่
กับชุดสืบสวนสพโกสุมพิสัยเนี่ยจับกลุ่มตัวได้
หลังจากที่เขาก่อเหตุเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็ขับรถมุ่งหน้า
ที่กรุงเทพมหานครแล้วระหว่างทางเนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุรถชน
ตัวเขาก็ได้รับบาดเจ็บก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ในพื้นที่ปากช่องที่โคราชแล้วก็ทิ้งรถขับรถหลบหนี
โดยสารรถทัวร์มาอยู่กับญาติที่กรุงเทพมหานคร
คือหนีมาเกือบสิบวันนะคะท้ายที่สุดถูกจับกลุ่มตัว
เมื่อกลางดึกของวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมา
หลังจากนั้นพอเจ้าหน้าที่จับตัวได้แล้ว
ก็คุมตัวมาที่สพโกสุมพิสัยเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งพ่อแม่ของผู้ตายแล้วก็ญาติญาติ
นำรูปภาพของนางสาวสกาวเดือนเนี่ยแห่มาที่สภ.โกสุมพิสัย
เพื่อที่จะให้สามีคือนายอิทธิพลกราบขอขมา

ใช่ค่ะซึ่งทางผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
คือจริงวันนี้เขาจะมีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แต่ว่าก็ต้องยกเลิกเพราะว่าอารมณ์ของญาติญาติ
ที่มากันแบบหลายสิบคนต่างด่าทอ
โกรธแค้นตะโกนสาบแช่ง
ก็เลยมีการจัดให้ผู้ต้องหาคุกเข่า

แล้วก็ให้พ่อแม่ของผู้ตายถือรูปของผู้ตาย
ไปนั่งบนเก้าอี้อยู่ที่หน้าห้องขัง
ทีนี้ตอนที่มีการกราบขอขมาเนี่ยนะ
ตัวผู้ต้องหาคือนายอิทธิพลเนี่ยร้องห่มร้องไห้สำนึกผิดค่ะ
ช่วงหนึ่งที่แม่ของผู้ตายเนี่ยนะคือโมโหมาก
เอาทองปลอมเครื่องใส่หน้านายอิทธิพลด้วยความโมโห

เพราะว่านายอิทธิพลเขาไปอวดร่ำอวดรวยไง
มีการเอาทองมาให้ลูกสาว

จังหวะนี้ของการกราบขอขมาดูหน่อยค่ะ
ว่างใส่นะฮะ

ขอโทษพ่อแม่แล้วก็ยอมรับผิดมันสิขอรับกรรม
ของมันที่มันทำกับน้องน้องกับลูก ครับ

เราหันจะหายมันเราก็ถามมันว่ามันเป็นยังไงขา อืม
ก็เลยว่ามันอยู่ในใจของมันมันบอก
เนี่ยก็เลยดึกท่องใส่มันท่องปลอมมัน
ทองเกที่มันเอามาหลอกลวงลูกสาวเลย
นี่แหละครับพ่อแม่ของคนตายก็โกรธนะฮะ
บอกว่าคนตายมาคบกับลูกสาว
แล้วก็อ้างตัวว่าจะช่วยเหลือดูแลอย่างนู้นอย่างนี้
แต่ที่ผ่านมาไม่เห็นเคยทำอะไรให้เลย
เป็นเหมือนเสียกรรมลอเลยเรื่องทั้งหมดโกหกทั้งหมดนะฮะ
ทั้งเรื่องทรัพย์สินเงินทองและไอ้ทองที่เอามาให้ลูกสาว
รวมถึงเรื่องที่หาว่าลูกสาวไปมีคนอื่น
จึงทำให้ตัวเขาโมโหแล้วก็ฆ่า
ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นตอนที่ปลาทองปลอมใส่หน้าผู้ต้องหา
เป็นภาพในห้องขังทีมข่าวเข้าไปถ่ายไม่ได้นะฮะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงพักนะครับ

เพราะว่าผู้ต้องหาอยู่ในห้องขังจังหวะที่แม่ปลาเนี่ยค่ะ
นำส่งโรงพยาบาลโกสุมพิสัย

เนื่องจากมีลูกสาวคนเดียว
แล้วตอนที่กราบขอขมาตัวผู้ต้องหา
พูดกับพ่อพูดกับแม่ของผู้ตายว่ายังไงคุณผู้ชมเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังคุณพ่อเล่าหน่อยนะคะ ว่าเขาจะไม่ทิ้งผมบอกว่าพี่ไม่มีใครแล้วนะนิวอย่าบอกพี่นะ พี่รักนิวนะนิวก็รักพี่หนูจะไม่ทิ้งพี่ โอเคนะพี่สร้างบ้านให้นะเราจะทำพี่จะทำงานพี่ก็อยู่บ้านเป็นแม่บ้านไปก็บอกค่ะ
อันนี้คือเสียงผู้ต้องหานะคะที่ก่อเหตุก็เล่าให้ฟังนะคะ
ทีนี้แม่พยายามถามผู้ต้องหาว่าฆ่าลูกฉันทำไมฆ่าลูกฉันทำไม
ถามอยู่แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ถ้าเกิดเราจะย้อนไป วันที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
ตัวนางสาวตัวของผู้ตาย
นางสาวสกาวเดือนถูกพบเป็นศพ
อยู่ที่พื้นที่ข้างที่นอนในห้องนอนเลย
บ้านเลขที่ สองศูนย์สอง ที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
แล้วตอนไปเจอศพคุณผู้ชมสภาพท่อนบนเปลือย

ที่บริเวณคอก็มีรอยถูกรัด
หน้าก็มีรอยแตกเหมือนกับโดนของแข็งกระแทก
แล้วศพก็มีผ้าห่อไว้ในห้องก็ยังเปิดแอร์อยู่นะคะ
แล้ววันนั้นแม่ก็นัดกับลูกสาวไว้ไง

พอถึงเวลาปั๊บแม่ก็มาเรียกที่บ้าน
เรียกลูกใหญ่เลยไม่มีเสียงตอบรับ
แล้วแม่ก็ลองจับประตูดูประตูไม่ได้ล็อก

แต่จังหวะที่เปิดไปเนี่ยโอ้โหใจแทบสลาย
ไปเจอศพลูกลูกไม่ได้หายใจแล้วเนี่ยนะคะ
แล้วตอนนั้นแม่ก็คิดเลยว่าผู้ก่อเหตุต้องเป็นลูกเขย
คือนายอิทธิพลแน่นอนเลยเขาเป็นนายหน้าค้าที่ดินอยู่ที่อุดร
หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จแล้วอย่างที่ดิฉันเล่าให้ฟังไปนะคะ
ทะเบียนคอระคังออ่างห้าศูนย์ห้าศูนย์เนี่ยหลบหนีไป
แล้วพอไปถึงที่โคราชก็ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุ
ขับรถไปชนสิบล้อแล้วรถพังหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ
ก็นั่งรถตู้ไปที่ปฐุมธานีแล้วตำรวจเนี่ยเขาไล่ดูหมดเลย
โดยเฉพาะสัญญาณจากโทรศัพท์มือถือแล้วก็รู้ว่านายอิทธิพลผู้ต้องหาเนี่ย
อยู่แถวนวรรณครตำรวจก็ตามไปเรื่อย
มาจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ที่โรงแรมย่านป้อมปราบศัตรูพ่าย
เจ้าตัวก็รับสารภาพนะว่าลงมือก่อเหตุจริง
เหตุผลที่เขาคับแค้นใจจนต้องฆ่าภรรยาที่เพิ่งจดทะเบียนสมรสกันได้สองเดือนเพราะอะไร

ตัวผู้ต้องหาเองเขาพยายามอ้างนะฮะว่าฝ่ายหญิงจะเลิกรา
กับเขาแล้วก็จะไปคบกับคนอื่นนะครับเรื่องนี้เนี่ย
เป็นคนพูดจาดีพูดมีหลักการแต่สุดท้ายก็กลายเป็นเรื่องโกหก
ทั้งหมดทั้งเรื่องทองที่นายอิทธิชัยสวมใส่
ก็เป็นทองปลอมที่แม่เอาไปโยนใส่หน้า
และแอร์ที่ติดอยู่ในห้องที่เกิดเหตุที่เปิดทิ้งไว้
เปิดให้ศพของลูกสาวก็เป็นเงินของลูกสาว

ลูกสาวของเธอเป็นคนที่เวลามีปัญหาอะไร
ก็จะไม่พูดกับใครไม่ค่อยบอกไม่ค่อยกล่าวกับพ่อแม่

ส่วนกระแสข่าวที่ผู้ต้องหาบอกนะครับ
บอกว่าฆ่าลูกสาวของเธอ
เพราะจับได้ว่าลูกสาวของเธอแอบไปคบกับผู้ชายคนอื่น
แล้วลูกสาวก็ขอกุญแจรถไว้เพื่อขับไปเที่ยวกับผู้ชายคนนั้น
ตัวแม่และพ่อยืนยันนะครับบอกว่าไม่เป็นความจริง

และที่สำคัญก็คือลูกสาวขับรถไม่เป็นด้วยซ้ำ
ดังนั้นสิ่งที่ผู้ต้องหาพูดมันไม่เป็นความจริง
รวมถึงการกล่าวหาคนตายขอความเป็นธรรมให้กับคนตายด้วย
คนตายไปแล้วพูดอะไรไม่ได้นะฮะพ่อแม่บอกแบบนี้นะครับ
ค่ะซึ่งอย่างที่บอกนะว่าจดทะเบียนสมรสกันเนี่ยสองเดือน
คือเขาจดทะเบียนสมรสกันสิบเจ็ดมิถุนายน
แล้วพอมาถึงวันที่เกิดเหตุเนี่ยแปลว่า ห้าสิบเจ็ด วันเท่านั้นเองนะคะ
ทีนี้ครอบครัวของผู้ตายก็เล่าให้ฟังว่าฝ่ายชายขี้หึง
พอหลังจดทะเบียนแล้วเนี่ยนะฝ่ายหญิงไม่ได้ออกไปไหนเลย
ไม่ให้เข้าใกล้ญาติพี่น้องที่เป็นผู้ชายเลย

เจ้าหน้าที่ก็ต้องดำเนินคดีนะคะแล้วก็ถูกแจ้งข้อหา
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย

เดี๋ยวส่งฝากขังศาลจังหวัดมหาสารคามต่อไป

ว่ายังไงก็จะไม่ให้อภัยลูกเขยคนนี้เด็ดขาดค่ะ